ช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงมาดูเรื่องของเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ
สถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของการจราจรหลายพื้นที่ค่อนข้างติดขัด
โดยเฉพาะถนนสุขุมวิทเพราะว่ามีประชาชนนะคะ ใช้รถบริการสาธารณะเป็นจำนวนมาก
ทำให้การเดินรถนั้นล่าช้านะคะปกติแล้วประมาณสองนาทีนะคะ
ความถี่ของการเดินรถแต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามากกว่า ห้า นาทีค่ะ
ใช่ครับเรื่องนี้คุณผู้ชมครับทำให้ผู้โดยสารหลายคนนั้นต้องใช้โลกออนไลน์
หรือว่าโลกโซเชียลนั้นเป็นการระบายความเจ็บร้อนของตัวเองครับ
รวมทั้งเปลี่ยนไปใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างและต้องเสียค่าบริการมากกว่าเดิมด้วยครับ

ประชาชนจำนวนมากแออัดอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามครับ
ซึ่งเป็นย่านใจกลางเมืองช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน
หลังเกิดเหตุระบบสับรางขัดข้องบริเวณจุดสับรางสถานีชิดลมตั้งแต่เช้ามืด
ผู้คนจำนวนมากเบียดเสียดยัดเยียดกันนะครับเพื่อให้สามารถเดินทางไปทำงานได้ทัน
ตามสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หลายแห่งจึงมีผู้โดยสารตกค้างอยู่จำนวนมากครับ
หลายคนต้องเลี่ยงไปพึ่งพาบริการขนส่งประเภทอื่น โดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ออกมาชี้แจงนะครับ
ว่าเกิดเหตุขัดข้องบริเวณจุดสับรางจากสถานีชิดลมมุ่งหน้าไปสู่สถานีสยามครับ
ทำให้ต้องหยุดเดินรถตั้งแต่บริเวณสถานีชิดลมไปจนถึงสยาม
ส่งผลให้ความถี่ในการเดินรถแต่ละเที่ยวนั้นล่าช้าประมาณ ห้า นาทีครับ
และในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเป็น หก นาทีต่อเที่ยว
จากเดิมที่มีขบวนรถเข้าไปให้บริการห่างกันไม่ถึงสองนาทีนะครับ
จะดำเนินการซ่อมแซมได้ทันในคืนนี้หรือว่าหลังเที่ยงคืนนะครับ
แต่ว่าจะมีการปรับการเดินรถใหม่ในช่วงบ่ายของวันนี้

และจากสถานีชิดลมจะวิ่งกลับไปที่สถานีลาซานบางนาครับ

แล้วก็จะไม่มีการหักค่าบริการภายในบัตร
ยวสามารถเก็บตัวเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ภายใน สิบสี่ วันครับ
หลายคนก็ใช้พื้นที่ของสังคมออนไลน์
โพสต์ข้อความระบายความเจ็บร้อนของตัวเอง
บางคนบอกว่าใช้เวลานานนับชั่วโมงในการรอคอยรถที่จะเข้าสถานี
ขณะที่บางคนก็เร่งรีบเดินทางไปทำงานต้องหันไปใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแทนครับ
ซึ่งคิดราคาแพงเกินจริงจากสถานีราชเทวีไปยังสุขุมวิทคิดถึง สองร้อย บาททีเดียวนะครับ
แล้วก็มีบางเพจครับมีการล้อเลียนว่าความแออัดและเบียดเสียดเมื่อช่วงเช้าแทบจะทำให้ผู้โดยสารนั้นได้เป็นคู่ครองกันเลยทีเดียว
ส่วนสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ทำให้ผู้โดยสารนั้นบางตาลงเมื่อเทียบกับช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลังจากเมื่อช่วงเช้าหลายคนก็เริ่มหันไปใช้รถไฟฟ้าใต้ดินแทนนะครับ